รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ

อยู่ในวงการมาเกือบยี่สิบปี
ชื่อว่าดังแล้วก็ดังจริง

เขาก็ยังมีเพลงที่โดนนะครับ
แล้วก็เรียกว่าดังอยู่ตลอดมาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยนะครับ
แต่ใครที่หลายคนยังไม่รู้นะฮะ
ในเรื่องราวของความมูเตลูของเขาคนนี้นะครับ

เป็นคนที่เรียกว่าแสวงหาไปเทพ

คุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้น

เพราะฉันยังไม่อุ้มตุ๊กตาลูกเทพ
วันดีคืนดีเธออยู่ไหน

ฉันอยู่หัวหินไปทำอะไร
เอาตุ๊กตาลูกเทพไปเที่ยวทะเล

ก็ต้องเอาตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบิน

เพื่อนคุณเขาโอ้โห เขาบอกเลย

หนักมาก หนัก คุณ หนักเลยเหรอฮะหนักขนาดนั้นเลยเหรอฮะ จริงๆ

ก่อน น้องดังคนนี้ชื่อน้องดังๆฮะ
ดังเห็นไหมล่ะเธอ คนนี้ชื่อน้องพันปี พันปี บาง

ไปยุโรปล่าสุดทริปล่าสุดก็ไปด้วย

คุณเรียกเป็นองค์เป็นคนหรือเป็นตนหรือเป็นยังไงฮะ เอาไปเป็น

อย่างคนเนี่ยหลายคนบอกว่าคำว่าลูกเทพมันจบไปนานแล้ว
คนไปทิ้งไว้ตามวัดตามวาใต้ต้นมงต้นไม้

บางทีอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้บางทีไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับ ตุ๊กตานี่แหละ ใช่ ไหมฮะ เขาเรียกว่า อืมอืมอืม อืมอืม

คือนางก็แค่มองว่า มองดีๆก็คือว่าเออเรามันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเรามากกว่า นิสัยขาว
คือมองสองด้านนะฮะคือจะมองว่าเชื่อในเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อันนี้นางเชื่อนางเชื่อในพลังงานที่เรามองไม่เห็น
อย่างเช่นว่าคุณสามารถชมโทรทัศน์ตอนนี้อยู่ได้ยังไง
เพราะเราอยู่ตรงนี้คุณอยู่ที่นู่นมันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่าง
หรือกระแสอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอันนี้นางเชื่อในตรงนี้
เพราะฉะนั้นการที่เรามีลูกเทพมันหนึ่งบางทีเราบางทีถ้าเราแบบเฮ้ยวันนี้เราขอให้เราประสบความสำเร็จ
เราพูดอะไรดีๆออกไป มันก็จะมันก็จะได้ พลังงานอย่าง นั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ย้อนกลับมาอื
คิดว่ามันก็อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
คุณเคยเห็นขอโทษนะฮะดวงวิญญาณหรือมีประสบการณ์ในตัวลูกเทพบ้างไหม
บางที นางนอนคนเดียวแล้วพื้นที่บ้านเป็นพื้นไม้

ก็บางทีก็จะอาจได้ยินเสียงแบบ เตาะแตะเตาะแตะเดินอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันหรือมันเป็นจิตใต้สำนึกของเราที่รู้สึกว่า
เฮ้ยเรามีเขาอยู่ในบ้านแปลว่าเรามีต้องมีวิญญาณเด็กเข้ามาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันคือสิ่งที่บางทีเราอาจจะคิดไปเอง ใช่ อ่าฮะ
แต่ว่าเราไปฟังเทศเนี่ยคุณก็ต้องพา ลูก เทพไปก็ฟังด้วย เอา เขาไปด้วย
ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามันไม่ถึงขั้นแบบหูลำบาก ตากตามอะไรก็เอาไปด้วย
อย่างที่ดังเคยเล่าให้ฟังว่าบางวันคุณ รู้สึกว่าเขากระโดดอยู่บนเตียงคุณกันคือนาง

คือถึงไม่มีเขาบางทีก็เจอค่ะ
ก็จะมีความรู้สึกว่าเคยเจอแบบเหมือนกับนอนอยู่แล้วมีเตียงนอนเตียง
มีใครมานั่งพี่โตจะรู้สึกเลย มีคนมายวบอยู่ข้างๆเราอย่าง จะมีเหมือนมีคน
ก็มีบางทีนั่งสมาธิอยู่
ตอนแผ่เมตตาก็จะมีรู้สึกได้ว่ามี มีคน มาอยู่รอบตัวเรามีคนมาอยู่ รอบๆตัว
แต่เราไม่แค่ไม่แค่เรารู้ตามรู้จิตเราให้ทันเท่านั้นเองไม่
ไม่ตื่นตระหนกไม่กลัวเราก็แผ่เมตตาให้
คุณพ่อเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วหรือไม่
คุณพ่อนางก็สอนนางอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่าบางที การที่เราทำบุญทำ อืม

ก็คือคุณพ่อก็จะพูดเสมอว่า เอ่อเนี่ย
อัลบั้มดังชุดหนึ่งเนี่ยดังต้องไปไหว้เจ้าไหว้อะไรที่ไหนไหม อย่างเงี้ยฮะอืมอืมอืม
เราบางทีเราก็ทำได้ด้วยตัวเอง
อย่างคุณพ่อเป็นอธิบดีกรมตำรวจได้เนี่ยพ่อต้องไปบนบานศาลกล่าวไหม อะไรอย่างเงี้ยฮะ อืมอืม อืม
ก็ไม่มีเราทุกอย่างมันทำได้ด้วยตัวเอง
แต่ว่าเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อย่างคุณพ่อนางจะนับถือรห้านะคะรัชกาลที่ห้า
ครับผม ใช่ครับผม พระปิยมหาราช แต่สิ่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งคุณมดดำเขากระซิบบอกผมเอาไว้
ไม่เชิงลงหรอกครับก็คือแบบเวลาเราไปทำบุญ
แล้วก็พระองค์ไหนที่เขาจะถนัด ให้ท่านเป่าหัวให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็นางก็จะถอด ทุกอย่างไม่ ว่าจะอ่านาฬิกา ข้อมือแหวนต่างๆนานาเอาด้วย
ก็ให้ให้พระท่านเป่าให้

เราก็ไม่ได้ใส่จะเป็นแหวนแหวนนาฬิกา
อย่างการลงทองเราเคยเห็นคุณลงทองที่ติดทองรอบ หน้าทอง
หน้าอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรฮะ ก็ เมตตามหานิยม

ลงบ่อยหลังๆจะพาเพื่อนไปลงมากกว่า
แต่ว่ามีชิ้นไหนบ้างไหมที่ใส่ไม่เคยถอดเลยพวกอ่า อันนี้คือจะไม่ถอดเลยใช่ไหม ก็จะมี

ใส่โอกาสได้เขียนน้ำมันสักเป็นน้ำมันบนกระหม่อม
ไม่ใช่กระหม่อมบนบนหัวกระโหลกตรงนี้ให้ฮะ

ใช่ครับ นะฮะกลัวผีเหรอฮะ
เมื่อกี้บอกว่า โอ้โห กลัวไหมกลัวฮะกลัวแต่ว่าเคยเจอเหรอ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าผีอำ เคยเจอแต่มองในลักษณะแพทย์มันคือเวลาร่างกายเราเหนื่อยฮะ คือร่างกายเวลาเราหลับเนี่ยมัน อืมเคยเจอไหม
แล้วเขาสมองจะสั่งให้ร่างกายเป็นอัมพาต
ก็คือหลับแบบหลับนิ่ง

แต่ว่าบางทีเนี่ยร่างกายเราสมองเราฟังก์ชันแบบด้วยความเหนื่อยล้าเนี่ย

เหมือนจะครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วขยับตัวไม่ได้
เหมือนสมองเราตื่นแต่ว่ามันยังทำงานไม่ทัน
มันเลยทำให้เราแบบเกิดอาการขยับตัวไม่ได้เหมือนผีอำ
แล้วก็จะได้ยินเสียงต่างนั่นคือเหมือน
มันก็จะเป็นเหมือนกับทางวิทยาศาสตร์
คือเราจะพยายามมองทุกอย่างให้มันเป็นสองด้านไว้
เพราะว่าบางทีคุยกับใครแล้วบางคนที่เขาไม่อินกับเราเนอะ
เขาก็จะไม่เชื่อ นางก็ต้องมองสองอย่าง จริง
อืมอืม อืมอืมอันนี้เข้าใจ ใช่ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะทันสมัยใหม่กับ
ถ้าสมมุติจะพูดถึงวงการบันเทิงบ้านเรา

ไม่ใช่อย่างคุณเนี่ยแต่คุณก็ยังมีความเชื่อเรื่องพวกนี้ค่อนข้างจะสูง
เชื่อครับเพราะว่าเราเราโตมากับวัฒนธรรมไทย
คนไทยเราก็ต้องมีการปลูกฝังกันเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะ
ทำไมจะต้องมีผีกระสือทำไมจะต้องมีผีปอบผีเปรตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็
จริงแล้วนางมองว่ามันก็เป็นกุศโลบายเมื่อก่อนมันมืดนะใช่ไหมฮะเป็นทุ่งเป็นนา
ข้างนอกระวังนะคือเมื่อก่อนโจรอาจจะถือไฟก็ได้

อย่างความเชื่อเรื่องผีวิญญาณคุณเชื่อตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณมีพี่เลี้ยงเล่าให้คุณฟัง
พี่เลี้ยงนางเป็นคนเป็นคนอีสานฮะ
ก็จะเล่าให้ฟังว่าเออที่เคยเห็นเปรตนะ
เคย ที่หมู่บ้านนะมีปอบนะมีอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่านางรู้สึกว่านางเชื่อเรื่องเรื่องวิญญาณ

คือคนเราเนี่ยทำไมเลือดลมเรา
มันมันดำเนินชีวิตอยู่ได้ยังไง
มันไม่ต้องใช้ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีการเติมน้ำมัน
ทำไมหัวใจเรามันเต้นได้สูบฉีดเลือดเราได้
นางเชื่อในเรื่องแบบระบบ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์

ใช่เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่

ที่เราคือคนเราตายไปแล้ว
อาจจะไม่ได้เป็นวิญญาณเหมือนมนุษย์ที่เราเห็นก็ได้
อาจจะเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งก็ได้ที่เรา

ได้ฝันเห็นได้รู้สึกว่าท่านกลับมาหาบ้างไหมฮะ

อาจจะเป็นเพราะว่าสอนลูกไว้เลยไม่กล้ามาหา นะฮะ
แต่เราก็รู้สึกได้ว่าพ่อคง ไปอย่างมีความสุข
พ่อนอนหลับสบายยิ้ม

นั่นก็ คือที่คุณพ่อก็เหมือนกับเขายังดูแลคุณอยู่อืม
ก็ยังรู้สึกว่าพ่อยังอยู่ตลอดอยู่กับเราอยู่ตลอด
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเราจะ มองให้ทุกข์ มันมีความเสียใจอยู่แล้ว
ในบางวันบางเวลา ได้หยิบรูปเก่าๆมาดู
แน่นอนมันก็อาจจะมีร้องไห้บ้าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ มันคือสัจธรรมอะครับ
มันคือโลกแห่งความเป็นจริงคือเกิดแก่เจ็บตาย
พ่อเราไม่อยู่แล้วเราจะไปเอาพ่อกลับมาได้ยังไง
เพราะฉะนั้นต้องมองในแง่ดีว่า เฮ้ยยังไงพ่อก็อยู่กับเรา
ก็อย่างนางกับพี่ดาวคุยกันไว้ว่า
เดี๋ยวพอพระราชทานเพลิงคุณพ่อเสร็จ
เราก็จะเก็บกระดูกคุณพ่อไว้
แล้วก็อาจจะคลิปผมคุณพ่อไว้

มีอะไรเราก็อยู่กับพ่อตลอด

ตอนนี้คุณไปวัดป่าแดด ที่เชียงใหม่
ไปไหว้พระพิคเนตที่นี่ดาราไปกันเยอะเลยล่ะ
ไปลงทงลงทองหน้าทองเยอะแยะ
นั้นนางก็ได้ร่วมสร้างหอพระพิฆเนธด้วย
ใช่ ทำไมถึงต้องไปพระพิฆเนศที่วัดป่าแดด

มันคงเป็นทุกอย่างมันเกิดมาด้วยเหตุและผลนะฮะ

ไปร่วมบุญกันไว้ตั้งแต่ อดีต อดีต ชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ชาติปางไหนก็ไม่รู้อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกเนาะอีกองค์หนึ่งที่คุณจะไปประจำเลย

ทำไมคุณถึงเชื่อพระพระทันใจสำหรับคุณแล้ว
ทำไมคุณถึงเชื่อและมักจะไปที่พระทันใจ
หนึ่งคือการถวายดอกไม้สดเนี่ย
เขามีความเชื่อว่าทำให้คนเราหน้าตาดีและผิวพรรณดี

สองคือเราได้มีโอกาสได้ไปกราบพระ
แล้วก็ได้ไปขอพรท่านด้วย นะฮะ
บางทีได้ได้หรือไม่ได้นางไปนางก็
นางก็ถวายดอกไม้สดให้

คือเอาเสื้อผ้าเรามาขายแล้วก็ เก่าเอามาขาย

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ปรากฏว่า
ปรากฏว่า นึงก็กะไว้แค่ประมาณแบบอะ

นางกะไว้ประมาณห้าแสนปรากฏว่า
ปิดยอดขายเสื้อผ้าของเราได้ทั้งหมดสองล้าน

เสื้อผ้ากะว่าโอเคห้าหกแสนน่าจะขายได้
ปรากฏปิดไปสองล้าน เอาเงินไปทำบุญหมดเลย ใช่ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเราก็ไปทำบุญกระจายกันไปอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมนะฮะ ก็คุณก็คิดว่า
เพราะเด็กๆพวกนี้แหละให้คุณ แต่ของนางจะไม่ได้แบบว่าโอ้โห
ต้องบูชาอะไรมากคือวันที่เรากลัววันแรกปุ๊บนางก็จะเรียกมานั่งพูดเลย
คืออันนี้คืออันนี้ถ้า มาสายนี้นะนางก็ต้องเรียกเหมือนลูกอะอืมอืม
เขาน่าจะอยู่ด้วยบุญมากกว่า
นางไม่ได้ไปเส้นด้วยอาหารเส้นด้วยอะไรนางทำบุญนางก็นึกถึงเขา
เอางี้เดี๋ยวเราพักก่อนคุณมดดำนะฮะคุณดัง

หลังอย่างที่มดดำบอกอีกเบนเข็มไปนั่งสมาธิ

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
ช่วงที่แผ่เมตตา

มีการขยับเขยื้อนของโซฟา

ถ้าลงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพจริงขอให้เห็นอะไรบางอย่าง

ถ่ายออกมาก็จะเห็นเป็นรูป กลมอยู่บนหัว

हाँ। ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
กลับมามูกันต่อนะครับมาคุยเรื่องตะกรุดกันบ้าง

เริ่มจากไปไหว้กับคุณพ่อคุณแม่พาไปไหว้พระทัวร์อุดรธานีกัน

ก็ไปที่หลายๆวัดแต่ว่ามาเจอวัดพระอาจารย์พระอาจารย์หนึ่ง
เขาก็บอกว่ามีฝังตะกรุดด้วยนะไปลองดูอะไรอย่างเงี้ย
มันฝังได้ ครั้งละสามดอกเข้าไปใน ใน

ใช่ฮะก็ก็เลือกเอาฮะว่าอยากได้อะไร
สิบหกดอก เขาบอกช่วยเรื่อง
ก็จะมีหลายอย่าง อย่างอย่างคุณที่คุณ
เมตตามหานิยมในหลายด้านกัน ของกันของ
กันสิ่งไม่ดีใช่ก็เหมือนเราห้อยพระ
นางมองว่าอย่างนั้น ใช่ แต่ฝังไว้ในตัวเราเลย

งั้นเดี๋ยวให้ให้เนรเข้าไปดูตำราข้างใน
แล้วก็อาจารย์ก็เลือกให้
แล้วก็ท่านก็ให้เนรเนี่ยเขียนให้เลย

เขียนตำราใหม่ก็คือเขียนบทใหม่ให้เราเลย
เป็นคนไม่ชอบอะไรเหมือนใคร เออเออ

เขาจะมาบอกว่าเฮ้ยเวลามีเหตุไม่ดีปุ๊บ

อันนี้นางเขาบอกให้สังเกตเฉย

นางก็รู้สึกว่าเราทำดีอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาสังเกตว่าเฮ้ยเวลาเวลาเราคันเนี่ย
มันจะมีเหตุดีหรือเหตุไม่ดี
ก็คือสถิติแหละให้เรานับดูว่าดีหรือไม่ดี

นางไม่เคยคือมันคันมันมีอยู่แล้วแหละ

แต่ว่าแต่ว่าพระอาจารย์บอกให้ให้ วิธีการเลี้ยงเขา

ฉีดไปที่เนี้ยก็ลูบไป ลูบไปอืม

ตะกรุดเหล่านี้หมายถึงคุณฝังไปแล้วก็เหมือนกับตะกรุดจะมีชีวิต

นะฮะ แล้วตั้งแต่คุณฝังมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ทุกวันนี้ก็หอมตลอดอะใต้ท้องแขนฉีดทุกวัน
ไม่คือเป็นคนชอบน้ำหอมอยู่แล้วด้วย
ใช่เป็นคนตั้งแต่เด็กจนโตเป็นคนแบบ

ใช่คือไปไหนต้องแบบเรียกว่าไม่ได้ว่าแค่ฉีดเรียกว่าอาบ
ฉีดตั้งแต่แบบหัวจะหลดกางเกงแบบฉีดหมด
คือจริงแล้วคุณเป็นคนที่มีของดีเยอะมากในร่างกายหรือในตัวก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วมีเซนส์ไหมอาจจะ เห็นวิญญาณ หรื อ๋อไม่มี ไม่มี

แต่มีเซนส์ที่ว่าเออเราไปไหนเราได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดี
คือรู้สึกว่าเราทำตรงนี้แล้วมันดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ยอืม
ได้ได้มีโอกาสได้ไปเจอหลวงปู่ที่ พระคุณพระคุณเจ้าที่ ปฏิบัติดีใช่ปฏิบัติดี
ตอนที่คุณบอกศักดิ์บนบนหัว ท่านใช้อะไรสักหรือใช้อะไรจาร
ท่านใช้เป็นไม้ฮะ ไม่ได้เป็นสักค่ะเป็นไม้แล้วก็น้ำมัน จิ้ม ฮะ
จิ้มแล้วก็เขียน เขียนอยู่ที่หัวเรา อย่างเงี้ยฮะ
แล้ววันนั้นเราก็ไปลองลองของลองของ

ถ่ายรูปที่ภูเก็ต ก่อนขึ้นคอนเสิร์ต ฮะ
ก็แบบอธิษฐานจิตว่าถ้าเกิดว่าแบบสิ่งที่ท่านลงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพจริงอะ

ถ่ายออกมาก็จะเห็นเป็นรูปกลมอยู่บนหัว
มันมองว่าอาจจะเป็นไอน้ำก็ได้ใช่ไหมอย่างที่เขาเคยพิสูจน์กันแต่ว่า
มันก็แปลกว่าทำไมขึ้นมาใหญ่มากตรงนี้เลย กลมอย่างนี้

สำหรับคนที่ยังไม่ศรัทธาเรื่องนี้เนี่ย
ลองดูลองอธิษฐานจิตดูก็ได้ว่า

มีอะไรดีเกิดขึ้นภายในสามวันห้าวัน

เพราะบางอย่างที่เราได้มาในชีวิตนางคิดว่า
เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราได้ตรงนี้มาเนี่ย เพราะเราทำบุญมา
มันไม่ได้ได้มาเพราะว่าแบบความบังเอิญ

หรือว่า ฮะ เข้าใจ แล้วอย่างยันที่คุณสักเห็นบอกมีสักเสือเหลียวหลัง
คืออะไรเสือเหลียวหลังนี่คือคุณเชื่อว่าอะไร
ก็คือเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ต้องทำให้สุดอะฮะ
คือแบบเหมือนกับเขามีวิชาว่าโอเคสตาร์ทที่ห้าแถว
มาด้วยอะไรต่างๆนานามากมายก่ายกอง

เอ๊ะ เรายังไม่ได้ปริญญาสูงสุดนี่

เจออะไรไหมสักหลังสัก เจอ

ได้จริง มันอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม เขาก็มีของ
มันอะไรอย่างเงี้ยฮะ

ใช่ไหมฮะก็คือพุท โธ พุทโธเพราะฉะนั้นเราได้พื้นฐานมาโดยบังเอิญ แล้วเรา โธ

กลายเป็นแบบ เออมันมันมันมันถูกจริตแล้วมันก็ไปได้ง่ายขึ้น ที่จะนิ่ง แต่คุณเชื่อว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธิ จะมีเจ้ากรรมนายเวรมาอยู่รอบๆตัวคุณ
เชื่อไหมนางรู้สึกว่าการทำสมาธิมันก็ หนึ่ง
คือเรา เราไม่คิดว่าจะมีใครมาอยู่ข้างๆรอบๆตัวเรา เราจะรู้สึกว่า
เราทำเสร็จแล้วเรารู้สึกอิ่มใจรู้สึกว่าเราเราต้องมอบ
อบความสุขนี้คือเรื่องการแผ่เมตตาเนี่ย ก็แชร์ความสุขนี้ให้กับ เทพ เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่อยู่คุ้มครองเรานะฮะ พระพรหมต่างๆนานาต่างแผ่ให้หมดอะแผ่ให้ต้นไม้แผ่ให้อาหารที่เราทานเพราะว่าเป็นสิ่งต่างๆผักพืชผักผลไม้คือเป็นสิ่งที่เขาเสีย เจ้ากรรม นายเวร
มาเป็นอาหารให้มนุษย์เท่านั้นน่ะให้เรามีชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ได้ ขอบคุณธาตุต่างๆ ดินน้ำไฟลม แต่ครั้งหนึ่งคุณนั่งสมาธิคุณบอกคุณนิ่งแล้ว แต่เหมือนมีคนเนี่ย มานั่งทับคุณอีกทีหนึ่งเหตุการณ์นั้นเป็นไงฮะ
ไม่ลืม ก็นั่งไป เรื่อย คุณ คิดว่าเป็นอะไร

ซึ่งเขาอาจจะต้องมาเราถ้ามองในหลักพุทธศาสนาคืออาจจะมามารับส่วนบุญหรืออาจจะเป็นเทวดาที่ลงมาฟังเทศก็ได้เพราะเรา
ก็เปิดเปิดธรรมะไปด้วยระหว่างที่เรานั่งเพื่อที่จะ
ช่วยให้จิตเรานิ่งมากขึ้น ใช่บางทีเราเปิดกรรมฐานเลยไปนั่งมาพร้อมๆกัน นั่งบางทีมันใน YouTube ก็จะมี นะฮะก็นั่ง เพื่อให้นอนหลับด้วย
แล้วก็ก็ก็ คุมสติให้อยู่ว่าเราคุมสติให้อยู่ว่าโอเครู้สึกนะว่ามีคนอยู่ข้างนะโอเครู้ว่ามีคน
เราไม่รู้แล้วนะคือนั่งสามชั่วโมง คุณนิ่งสามชั่วโมงเลยเหรอ นิ่งสามชั่วโมง คือเป็นรุ่นน้องที่มานอนด้วยเนี่ยเขานอน
พื้นข้างล่าง บางทีนางก็นั่งบนเตียงเพราะเพราะว่า หัวเตียงนางก็คือพระพุทธรูปหมดเลย นะฮะนางก็นั่งไปเรื่อยๆนั่งตั้งแต่ตีสี่น้องก็ตื่นมาสว่างแล้วอะ ก็ยังเห็นนางนั่งอยู่ ก็บอก พี่ดังนั่งทำไมนั่งนานขนาดนั้น อืมอืม แล้วคุณรู้ตัวเองว่าคุณนั่งนานขนาดนั้น หรือเวลานั่งคุณก็จะไม่รู้สึกตัวเอง ไม่รู้ ไม่เราก็นั่งแล้วเราก็รู้สึกว่ามันพอมันนิ่งแล้วมันก็นิ่งนะฮะ

เราสามารถรู้สึกว่าร่างกายเราละเอียดมาก
คือมันจะเห็นจะรู้สึกได้เลยว่าแบบ

ใช่บางทีรูไอน้ำกระเด็นออกจากรูขุมขนนี้
เราจะรู้สึกตัวได้เลยว่าว่ามันมันเป็น

ใช่ใช่อันนี้จากความรู้สึกแต่ดังดังสัมผัสมาแล้วนะฮะ คือคุณ

แต่ว่าคือรู้สึกได้เลยว่าแบบ
น้ำกระเด็นตึ้งตึ้งออกมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็บางที
เราก็จะนั่งบางทีเราอาจจะนั่ง

ในอดีตในตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย
คนเราทำกรรมไม่เยอะมากเลยนะ เรา อืมอืม
คนเราทำกรรมทุกวัน บุญก็มี
แต่กรรมมาเยอะมาก กรรมเล็กกรรมน้อยอืม
นางก็จะย้อนกลับไปนึกย้อนกลับไป
แล้วก็นึกถึงบุคคลเหล่านั้นที่เราเคยทำกรรมไว้
แล้วก็เข้าไปอุทิศส่วนกุศลแล้วขอ
แผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ขออโหสิกรรม
เราก็มองย้อนกลับไปว่าอดีตเราเคยทำกรรมอะไรไว้บ้าง
อย่างที่บอกกรรมมันมันแก้ไม่ได้
แต่มันก็สามารถทำให้ มันดีขึ้นได้ดีขึ้นได้

คุณเคยมารายการทอล์กทะลุดาวเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้ว
ได้มีโอกาสร่วมงานจากเมืองนอกเมืองนายังฮะ

ดูว่าคุณจะสูญเสีย ครั้งใหญ่

ไม่อยากให้ตรงแต่มันดันตรง
มันยังติดค้างอีกอย่างหนึ่งที่เขาดูไว้คือ

อยากทราบไหมครับว่าเรื่องนี้ เป็นยังไง มาก มันมากเลยอาจารย์
เรื่องอื่นเนี่ยแบบดันตรงใช่ไหมเรื่องสูญเสียเนี่ยตรงใช่ไหม วันนี้

ถูกต้องนะฮะอาจารย์ลักษณ์รอคุณอยู่ช่วงหน้า

ระวังมากเพราะดวงชะตานี้มันมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ
เหยียบลงสะพานแล้วมันโค้งรถหมุนหมุนหมุนล้อหลุดชน
เสาไฟฟ้าหักแล้วแบบไฟดับทั้งถนนเลยปึ้ง

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับสวัสดี ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณดังพันกร ครับผม พอดีเจอเจอ
เคยเจอกันไหมฮะ คุณดังอยากเจออาจารย์ลักษณ์มากใช่
เขาอยากเจอแต่เขาบอกว่าชีวิตของเขาไม่เคยมีความรักเลย

บอกว่าอาจารย์เคยดูคุณดวงแม่นมากในท็อกทะลุดาวมาก่อน

กี่ปีแล้วตัวเองสามปี สองปีได้ไหมฮะ
ตอนนั้นอาจารย์ดูว่ายังไงครับ อาจารย์ดูว่าเขาจะได้โกอินเตอร์
ตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปโกอินเตอร์ยังไง
อยู่ดีเขาก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับดาราระดับ
ถ้าสมมุติจะเรียกดาราระดับฮอลลีวูดเลยล่ะ

แล้วดูว่าจะ มีเกณฑ์สูญเสียด้วย ที่ทำมา ก็ผ่านมาแล้วอืม
ใช่ไหมฮะก็ก็ สูญเสียคุณพ่อ

แต่เรื่องความรักนะอาจารย์บอกจะเจอเดือน จุลายเนี่ย

คนทุกคนในโลกนี้เมื่อผูกดวงวาลักษณาแล้วเนี่ย
ก็จะมีดาวที่ปรากฏในดวงชัด

คือดังเนี่ยเกิดราศีมีน

แล้วดาวหลายดวงเนี่ยโคจรไปเป็นอลิ

ดาวอังคารดาวจันทร์เนี่ยเป็นอริกับดวงชะตา

คือเขาดังเนี่ยชีวิตเนี่ยนะเรื่องของความรักเนี่ย
ดาวสุกเป็นอาริเนี่ยใครก็ตามทีที่โหนทั้งหลายดูแล้ว
ในพื้นดวงชะตาเดิมไม่ใช่ดูแค่ว่าราศีอะไร
แต่ต้องดูดาวในเรือนชะตาราศีเป็นไง
ดาวสุกในเรือนชะตาในวันเดือนปีเวลาเกิดเนี่ย
เป็นอริกับดวงชะตาแปลว่าความรักจะไม่สมหวัง
เป็นไปตามปรารถนาดังที่คนอื่นเขาเป็นกัน
อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเออเพราะผมเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันก็มีคนเป็นแบบดังมากมายที่เขาก็สมหวังในความรัก
ก็มีถูกต้องไหม มันไม่ใช่แปลว่าด้วยเหตุที่เรามี
วิถีจิตวิญญาณแบบนี้จึงไม่สมหวังไม่ใช่
เพราะคนแบบนี้ก็มีคนอื่นที่มีเป็นแล้วเขาก็สมหวังก็มี
แต่ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ ถ้าเอาเรื่องความรักเป็นสรณะ
เป็นที่พึ่งจะพึ่งไม่ได้จะมีความเจ็บปวดรวดร้าวกายและใจ
แต่ถ้าเกิดทำให้คนมารักมาชื่นชอบชื่นชมอันนี้มีมีเยอะ

แสดงว่า อาจารย์กำลังจะบอกว่า ความรักส่วนตัวเขาจะไม่มี ก็คือว่า
ไม่ใช่พูดแล้วไงว่าดวงชะตาเนี่ยเวลาเกิดมา

เวลาเขาผูกไม่ใช่ดูแบบคร่าวดูละเอียดคือเขาเรียกผูกดวง
เอาวันเดือนปีเวลาเกิดมาผูกดวงเป็นรูปดวงแบบนี้นะเนี่ยรูปดวงเขาอย่างนี้นะ
แล้วถามว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับดวงชะตานี้ถ้าเรื่องความรัก
หนูจะมีผัวจะมีเมียดีหรือไม่หรือหรืออยู่เป็นโสดดี
ถ้าเป็นโสดกับมีครอบครัวอะไรจะดีกว่ากันอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้ต้องถามข้อแรกเลยเพราะดวงชะตานี้เป็นโสดดีกว่ามีครอบครัว
ไม่ต้องถาม แล้วก็มา ถามดิ เป็นโสดดีกว่ามีครอบครัว

ตอนนี้มีไหมคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวเขาหรืออะไรยังไง

คือถ้าหมอดูคนใดที่มีวิชาความรู้
แล้วไปเอาใจดังว่าดีเจอแล้วมันบอกไม่จบอะ

ดังจะเป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่เฝ้ามองหน้ากระจก
หน้าตาเราก็ดี ความรู้เราก็ดีชาติตระกูลเราก็ดี
แต่ทำไมหนอคนคนนั้นที่เคยร่วมชาติร่วมพบกับเราไปอยู่ที่ไหน
ทำไมเขามาปล่อยให้เราว้าเวอย่างนี้
จะมีคำพูดนี้ทันทีเลยเพราะอะไรมันจะไม่มีคนคนนั้น
เพราะมีเมื่อไหร่มันก็จะแค่ฉาบฉวยผ่านไปผ่านมา
นั่นคือของเก่าของเก่าแปลว่าคนเรามันน่าจะมีคนที่เห็นหน้ากันแล้ว
รู้สึกคุ้นชะตาคุ้นเคยผูกพันมีใจต่อกัน
เกื้อกูลไม่ใช่แต่เพียงเสน่หาในกายรูป
หรือคิดจะล่อลวงในทรัพย์ซึ่งกันและกันเท่านั้นใช่ไหม
สิ่งนี้มันไม่มีในดวงดังหรอก ที่มันจะเป็นอย่างนั้นที่มีมาแต่อดีต
แต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้ฉันชอบเธอนะเอาละไปร่วมสร้างพระกัน
ไปทำบุญกันไปนั่งสมาธิกัน อันเนี้ย บุญสร้างถ้าหาที่จะทำเงี้ยทำได้ เอออย่างนี้ มีไหม

นี่ผมผมถามอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความรักไม่ใช่คู่รักไม่ใช่คู่ครองใช่ อาจจะความเข
แต่เป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นแบบคนที่จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เท่า
ช่วยดูแลกันอย่างนี้มีไหมอะ หนุ่มอาจารย์เคยตั้งคำถามเรื่องนี้นะกับคนมากมาย มีพยาบาล
เพราะว่าตัวเองก็เป็นตัวเองก็เป็นตัวเองเนี่ยมีคู่แล้วจะต้องมีเหตุเพศภัย
นานาประการ เพราะฉะนั้นเวลาคบหรือรู้จักกับใครจะบอกเขาตั้งแต่ต้นเลยว่า
ถ้าหากความรักเราเป็นดุดหนุ่มสาวปกติทั่วไปเปิดเผยชัดเจนและมีกิจกรรมโน่นนี่นั่น
หึงหวงกันทางเลยมีแต่ความทุกข์ดังนั้นเธอและเราจงมีความคุ้นชินศรัทธาในความเป็นเรา
และเราจงอย่ารักกันและหึงหวงกันแต่ร้อยทั้งร้อย เราทำได้มันทำไม่ได้
มันจะหึงหวงไปไหนไปกับใครเวลาไหนคือพักหนึ่งคนมันจะมีหึงหวง
แต่อย่าง นั้นเราชอบนะพี่ ใช่อย่างนั้นเราชอบ อย่างนั้นชอบแต่ว่าแต่ว่า มัน ไม่มีไง เอาอย่างนี้โอ้ ใช่ แต่มันไม่เห็นจะมีเลยอืมก็ใช่ คืองี้นะ
ดังรู้ไหมว่าทำไมดังไม่มีแฟน ครูโหนของอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์พัฒนาพระสิริ
คือคืออย่างนี้ ดาวความรัก คือดาวสุกเป็นอริกับดวงเล็งกับดาวเล็งกับดาวเสา
ซึ่งเป็นดาวแห่งความทุกข์อยู่ในมุมอลิและวินาศ
มันแปลว่ามันเป็นความรักที่เป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถลงเอยได้แบบปกติ
และมีความรักที่พัดพรากต่อให้รักกันมากวันหนึ่งก็ต้องพัดพราก
หรือมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนคู่ครอง
หรือความรักมันมาเป็นลาภะและเป็นมหาอุด ตัวอาจารย์เองก็มีดาวความรักเป็นเป็นมหาอุด
อาจารย์ก็เลยถามอาจารย์พัฒนาครูโหรว่าอาจารย์ครับ มันแปลว่าอะไรครับความรักเป็นมหาอุด
แปลว่ามากมาย แปลว่าคุณรักมีคนที่พูดคุยด้วยสื่อสารด้วยมากมาย
จนคนที่เขาคิดจะรักเขาคิดว่ามีคนรักแล้ว ดังก็เหมือนกันเมื่อดาวความรักคือดาวคู่รัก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
ก็แปลว่า ดังเนี่ย คนเนี่ยเขาชอบดัง เออดังคงมีแฟนแล้วมั้งคือเขาจะคิดอย่างนี้ทันทีเลย
เขาไม่เชื่อว่าดังไม่มี มหาอุดประมากมาย คนที่คิดจะรักเราก็จะกลัวเลยว่า
ไม่กล้ารักหรอกคนนี้คงมีคนรักแล้วมากมายคงมีคนคิดแบบนี้แน่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เมื่อเป็นตัวตนของดังอย่างนี้เนี่ยดังจะหาใครเป็นคู่เพราะดังเป็นคนโคตรฉลาด
เข้าใจไหมในดวงดังเนี่ยถือว่าอาจารย์ไม่รู้ดังเรียนจบระดับอะไรแต่ความหมายของในดวงชะตา
ผู้ใดมีดาวพฤษฎีเป็นมหาจักรมหาอุดผู้นั้นจะแสดงว่าจะมีสติปัญญาเป็นเลิศ
หากดาวพระฤษฎีในดวงชะตาไม่ได้เป็นอริมรณะวินาศแก่ชะตานี่พระฤษฎีเป็นลาภะแก่ตัวเอง
และเป็นมหาอุดแปลว่าเป็นคนฉลาดมากปฏิพันธ์ไหวพลิบความเฉลียวฉลาด
แล้วดังก็สามารถรู้ระบบระเบียบประเพณีของการเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย
ของการใช้กับหลายเรื่องดังนี่เป็นคนแพรวๆนะหมายถึงว่ารอบตัวที่เป็นหมดรู้ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณดังนาลีพิฆาตออกไปเรียบร้อยแล้ว

ดังต้องเขียนพอร์ตเรื่องด้วยตัวตัวเอง

แล้วพอร์ตเรื่องนี้ต้องให้มันมีพอร์ตเรื่องที่ดังอย่าให้มันจบแบบ
จบแบบมีกำลังใจ จบแบบให้กำลังใจคน จบแบบสัจธรรม
มันยากถ้าแบบมันจะมันจะให้คนแบบ อย่างอย่างอย่างนารีพิฆาตคือมันให้คนลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเอง มัน
มีความมีความ ใช้ศัพท์ที่มันโหดหน่อยแต่ว่ามันคือเป็นการแบบให้กำลังใจคนที่ถูกแบบย่ำยี
คนที่ถูกแบบเพื่อนล้อเพื่อนล้อที่โรงเรียนหรือแบบผู้หญิงที่โดนปู้ย่ำปู้ยีอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นมาสู้เพื่อต่อสู้เพื่อแบบ ให้ให้เห็นคุณค่าของตัวเอง
คือดังจะทำได้ อาจารย์ดูในดวงที่ดังบอกว่ายากอะแต่ดังทำได้เพราะถึงเวลาแล้ว
ดังจะทำได้แล้วประสบความเร็จแล้วกลายเป็นผลงานที่อมตะนะ
ทรงคุณค่าไม่ใช่เป็นละครไม่ใช่แค่เป็นละครเพลงแห่งชีวิตที่แค่แฟนคลับเราเฮกันไปฮากันมาไม่ใช่
แต่คนจะมาพูดถึงท็อปทาวว่าโหมันให้สาระโอ้ให้คุณค่าเข้าใจชีวิตเลยอะ
รู้สึกปลงและรู้สึกแบบทราบซึ้งอันนี้ ซึ่งดังดังลองคิดค้นดู

อาจารย์พฤศจิกาแล้วใกล้ปีใหม่แล้วเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้ว
ราศีไหนในช่วงพฤศจิกายนระวังอกหักรักคุด
คือพฤศพกับพิจิกเนี่ยกำลังจะหมดเคราะห์แล้วนะจากนี้
หมดเคราะห์วันที่ หนึ่งธันวาคม
ธันวาคมพฤศกกับพิจิกหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว
ชาวราศีธนูกับมิถุนก็จะเจอเคราะห์เรื่องความรักแทนแล้ว
แยกย้ายห่างกันไป
แยกห่างกัน ใช่ ไม่แน่เราอาจจะ
เป็นฝ่ายที่เบื่อเขาก็ได้มดดำคิดเลยมาก เรามีสิทธิ์สิ เรามีสิทธิ์เหรอเธอ เหรอ เขาคุยกันเขาคุยกัน อาจารย์ฮะอย่างนี้เรื่องสุขภาพร่างกายหรือต้องระวังตัวอะไรยังไงบ้างไหมฮะอย่างคุณดังเนี่ย ดาวอายุในดวงชะตา

คือดังเนี่ยเขาจะเป็นโรคตลอดชีวิต
หนึ่งโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้ง
ในความหมายคือว่าคันนู่นคันนี่ภูมิแพ้นู่นนี่นั่น
คือไม่ได้เป็นสารณะว่าเอดมะเร็งโรคร้าย
เป็นโรคไร้สาระเป็นโรคทำให้เกิดความรำคาญ
คู่เวลาหนึ่งพอหมดจากโลกนี้มาอีกโลกนึงมาอีกโลกนึง
ก็ เนี่ยก็จะเป็นไซนัส

อายุอายุยืนนะ

ระวังมากเพราะดวงชะตานี้มันมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ

แต่ว่าทักไว้ก็ดีเพราะเราจะได้ระวัง ใช่ จะได้เตรียมตัว

อังคารกับดาวเสาร่วมหรือเล็งกันในพื้นชะตา

สภาวะของถ้าคนแบบนี้

ที่ดวงอย่างเงี้ย มันอยู่ด้วย กันรวมกัน เยอะๆเนี่ย อือ ที่อยู่รวมกัน เยอะๆ มัดเป็นก้อนเนี่ย คือ

ดังก็เหมือนเจมส์เรืองศักดิ์ที่รอดเข้าใจไหม

จะตายอย่างเงี้ยเหรอ แล้วแล้วรถยนต์
เหมือนกันบางทีนะคือดังเขาเคยเฉียดมา
หลายครั้งเขาไม่ได้ไม่เคยเขาน่าจะเคยเฉียดแบบ
มีเกณฑ์อุบัติเหตุ มีเฉียดตลอดตลอดแปลกมาก
คือเฉียดแบบ รถชนเสา ไฟฟ้าหัก
เสาไฟฟ้าหักแล้วแบบไฟดับทั้งถนนเลยปึ้ง

แถวตูตอนเด็กๆครั้งหนึ่งสมัยแบบทองหล่อ คือตั้ อ๋อเหรอ

แล้วก็ไม่เป็นไรเลย
แล้วโชคดีว่าเพิ่งทานข้าวเสร็จหัวค่ำอยู่

ตอนนั้นตกใจตัวสั่นเลยออกออกมา
แล้วมีอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ให้ให้ เอ อาร์ ขับ ขับแล้วแบบขับไม่ ขับไม่เก่งเลยคือเหมือนกับเราเหนื่อยแล้วเขาก็เลยขับแทน แล้วพอเขาขับเหยียบลงสะ
โค้งแล้วเขาคงเหยียบแรงเกินไป รถหมุนหมุนหมุนล้อหลุดแต่ว่านั่งนั่งกันเฉยกับเพื่อนอีกคนนึง ไม่เป็น
ไรเลย แปลก เฉียด แล้วมันก็ถือว่าหนักทั้งสองครั้งนะฮะแต่ ว่า คือเฉียดมาเรียกว่า เฉียด อืม
แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่มีอาการ
ดวงก็เฉียดดวงเป็นอย่างนี้จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีก

อย่างที่บอกว่าปีนี้ดวงทั้งสูญเสียของที่รักที่สุดไปแล้ว

คนเมื่อมีการสูญเสียเสร็จใน ปีต่อมาก็จะเรื่องดีเลย ใช่ อืม
โอเคคุณ ดังมีอะไรอยากจะถาม อาจารย์ลักษณ์อีกไหมฮะอ่า อืม

คุณแม่เคยไปดูหมอหมอจีนให้นางดู

หนึ่งคือเขาบอกว่า โอเคห้ามใช้สีแดง

และ ดวงชงกับคนปีฉลู
เพราะฉะนั้นคนที่คนไหนปีฉลูนนท์จะไม่เข้าใกล้เลย

อาจารย์ก็ไม่ถือเรื่องนี้ไง อันนี้มัน
คือที่เขาพูดมันมีเหตุในทางโหราศาสตร์

เดี๋ยวนี้นางคบเจอใครเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องมา
ใครปีฉลูใครใคร เกิดปี เออ มึง ออกไปเลย

ไม่กล้าทำอะไรเลย

พี่สาวนางก็ปีฉลู ทีนี้เอางี้นะ
ดวงนี้เนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่งอลิเป็นวินาศ

ศัตรูที่ใครมาเป็นศัตรูของดังจะแพ้ภัยเอง

คือหมายว่าดวงชะตาใครผู้ใด

ผู้ที่มาเป็นศัตรูกระดัง

เพียงแต่ว่านิติกรรมสัญญาเอกสารการทำอะไรใน

ก็เรียกได้ ว่าได้ มาเจอหมอลักษณ์อีกครั้งหนึ่งลึก ซึ้งมากครับ
เพราะคุณเคยดูเขาไว้ตั้งแต่ทอล์กทะลุดาวเมื่อสองปีที่แล้ว
ว่าจะสูญเสียจะได้โกอินเตอร์มันเกิดขึ้นหมดแล้ว
สมมุติว่า เพลงสากอัลบั้มสากล สองอย่าง
อาจารย์ดูว่าดวงจากนี้ไปถึงสี่ปีนะ

คือตอนนี้เป็นเวลาที่ดีมากของดังและคนเกิดราศีกันด้วยเพราะ
ดังมีดาวบริวารในดวงชะตาเนี่ยเป็นวินาศแก่ดวง
ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองมีบริวารในดวงชะตาเป็นอริแก่ดวง เพราะนั้น
บริวารที่จะเป็นบริวารดังได้ก็คือ บริวารที่เป็นวินาศกับ
บริวารที่เป็นอริ บริวารนั้นคือบริวารที่หาผัวไม่ได้หาเมีย
ไม่ได้เวลาที่มีปัญหาครอบครัววันที่บ้านแตกแสลกขาดวัน
ที่ขาดขาดเกินเกินบ้าบ้าบอดีๆได้คือคืนแบบนี้ดี
ใช่ไหม ก็คือบริวารที่ไม่มีผัวไม่มีเมียนั่นแหละ เออใช่เออหรือมีแล้วเลิกหรือ
มีปัญหามีความผิดปกติที่ไม่ใช่คนอื่นเขาเป็นกัน
เตลูคุณดังด้วยนะครับแล้วก็ได้มาดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลในค่ำคืนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อันนี้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับมูตัวพ่อมูตัวแม่นะครับ
แล้วก็หมู่ขั้นเทพนะครับในมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์ ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
มูไนท์ทัวร์ไหว้พระรับปีใหม่

กับสามพิธีกรมูไนท์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
ร่วมด้วยแฟนรายการมูไนท์จากทางบ้าน
และวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
งานนี้รับบุญพร้อมเช็คดวง สิบสอง ราศีก่อนใคร อยากไปรีบส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณ มาที่อีเมล มูไนท์ แอท โพลิพัส
หรือส่งจดหมายมาที่บริษัท Polyplus Entertainment จำกัด
เราจะคัดเลือกสิบท่านผู้โชคดี
และพาเพื่อนมาด้วยได้ท่านละหนึ่งคน
ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
จะประกาศรายชื่อในวันที่

แล้วเตรียมไปไหว้พระทำบุญพร้อมกัน